ใช้ช่องทางในช่วงเรื่องรอบขอบสนาม

สำหรับคนที่ส่งนะครับ

การประกาศในช่วงบ่ายเมื่อวานที่ผ่านมา

ของเมื่อวานทางช่องทางออนไลน์คือคนที่กรุงเทพครับ บรรยากาศก็มีศิลปินดารานะครับมาร่วมงานกัน

เพราะว่ามันก็ต้องมี user ก็จะเห็นว่าเข้ามาร่วมสนุกกันกี่คนท้ายถูกเนี่ยท้ายฝรั่งเศสมาประมาณ เก้าหมื่น คนดังนั้นที่เห็นอยู่ในกองเนี้ย เก้าหมื่น ใบก็มาลุ้นกัน
จับกันมา รางวัลใหญ่สุดคือเงินรางวัล ห้าแสน บาทที่สองเนี่ยได้ ห้าหมื่น บาท สิบ รางวัลที่สามนะครับ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งร้อย รางวัลรวมทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเอ็ด รางวัล
ผู้โชคดีครับที่ได้รับเงินห้าแสนบาทนะครับ
ท้ายถูกทั้งหมดเน้นย้ำจำนวนอีกครั้งนะครับแบบละเอียด เก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบสอง คน

ไม่ใช่คุณเสื้อดำนะครับเสื้อดำในนักข่าวเรานะครับคนทางขวา
ครับคุณเสกสันติทองสวัสดิ์นะครับอายุห้าสิบเอ็ดปีจากกรุงเทพมหานคร
คุณเสกสันติก็ยอมรับว่าตอนที่บุกไปสัมภาษณ์ที่ทำงานก็ดีใจ
แล้วก็ไม่ได้หวังว่าจะได้รางวัลแล้วก็จะนำเงินส่วนนี้ไปทำบุญ
รวมถึงใช้หนี้ค่ารักษาพยาบาลเกี่ยวที่ก่อนหน้านี้
ติดอยู่แล้วก็จะเก็บเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกด้วยครับ
ก็ ก็ไม่ได้หวังนั่นแหละจริงก็คือแบบเราก็มีภาระนะความหวังก็คือว่า
ถ้าได้เงินสักก้อนหนึ่งมาช่วยแก้ปัญหาในชีวิตเรามันก็คงจะดีอะไรมีอะไรดีขึ้น

ฟังแล้วเราก็ดีใจนะครับที่มีส่วนช่วยในการแบ่งเบาภาระนะครับ
แน่นอนอีกหนึ่งเรื่องครับที่น่าต้องติดตามกันสำหรับแฟนที่ส่งมาทางปรายศนียบัตรนะครับแปดสิงหาคม
จะมีการจับรางวัลทายผลฟุตบอลโลกนะครับที่ร่วมสนุกทางปรายศนียบัตร
จำนวนผู้ทายถูกนะครับ ก็มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านฉบับ
ที่หนึ่งครับเงินสดสิบล้านบาทนะครับเน้นย้ำกันเลย
แล้วก็เงินรางวัลรวมมูลค่าในวันที่แปดสิงหาคมรวมแล้วในสามสิบล้านบาท
ช่วยกันลุ้นกันได้นะครับว่าใครจะเป็นเศรษฐีคนใหม่
สิงหาคมครับย้ำอีกครั้งในช่วงบ่ายโมงนะครับ